โอ้ยทั้งฝุ่นทั้งร้อนทั้งฝนคุณผู้ชมค่ะวันนี้เตรียมรับมือกันให้ดีเลยนะคะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
อุปกรณ์เยอะค่ะคุณผู้ชมเพราะวันนี้เนี่ยสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะ
เริ่มจากไปตรวจสอบค่าฝุ่นละอองที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อน
ตอนนี้เชียงใหม่และภาคเหนือเนี่ยต้องเจอกับภาวะที่มีฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานนะคะ
เนื่องจากว่าอากาศหนักอากาศจมตัว
รวมไปถึงเรื่องไฟป่าบริเวณประเทศเพื่อนบ้านก็ยังคงส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอยู่
เพราะฉะนั้นให้กำลังใจนะคะสู้ให้มันผ่านไปนะคะ
รวมไปถึงลดการก่อเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่นด้วยส่วนสภาพอากาศอื่นอื่นนะคะ
วันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นฉบับที่
เมื่อเวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมาพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบก็คือ
แถบภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกก่อน
เนื่องมาจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ
หรือว่ามวลอากาศร้อนปกคลุมอยู่บริเวณนี้
แล้วยังมีลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้ามา
มีลมใต้พัดขึ้นมานะคะ
อากาศร้อนชื้นเจอกับร้อนจัดแบบนี้
ก็เลยทำให้เกิดฝนฟ้าขนองมากขึ้น
โดยเฉพาะช่วงเวลานี้เริ่มมีตกมาบ้างแล้วนะคะ

ส่วนภาคอีสานนะคะเริ่มมาแล้วนะคะ
ตั้งแต่ช่วงสักสายสิบโมงบ่ายโมงสี่โมงเย็น

แต่ไม่ได้ตกหนักทั่วทั้งพื้นที่นะคะ
เป็นการตกหนักบางพื้นที่แล้วก็กระจายกระจายกันไปหลายจังหวัด
วันนี้ต้องอ่านชื่อรายชื่อภาคอีสานเยอะหน่อยนะคะ
อย่างเช่นแถบน้องคายบึงกาลนครพนมมุกดาหาร
ไล่ลงมานะคะจนถึงอีสานตอนล่างนครศรีธรรมราชออก
ขออภัยค่ะนครราชศรีมาบุรีรำมหาสารคามร้อยเอ็ดกาลสิน
ส่วนภาคกลางนะคะวันนี้แถบราชบุรีและกาญจนบุรี
อาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้

มีนครนายกปราจีนบุรีสะแก้วจันทบุรีและตราด
ที่จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองลูกเห็บตกลมกระโชกแรงนะคะ

ส่วนภาคใต้ฝั่งอาวไทยมีเพชรบุรีประจวบคีรีขันนะคะ
ที่จะมีโอกาสเกิดฝนรวมถึงระนองและพังงา
สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ
ตอนกลางวันเนี่ยอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะคะ
โอกาสเกิดฝนมีบ้างเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เตรียมรับมือกันได้เลย
จะเกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่
บางพื้นที่ตกหนักแต่ตกไวไปไว
รับมือเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้างรวมถึงต้นไม้ด้วยนะคะ
แต่ถ้าเกิดบ้านไหนร้อนจัดการทำสปริงเกอร์ติดที่บนหลังคา
อาจจะช่วยบรรเทาความร้อนและช่วยบรรเทาฝุ่นได้บ้างเป็นความสบายใจ